โอ้โหตอนนี้คนอยู่บ้านอาจจะเครียดเนอะ

กันไปก็ยังดีนะคะก็จะได้ทำให้จิตใจเราไม่อึดอัดเกินไป

วันนี้ชวนคุณผู้ชมคุยกันหน่อยละกันนะคะ
ก็คือตั้งแต่สี่ทุ่มไปต้นไปจนถึงตีสี่
ห้ามใครออกจากบ้าน

ก็คือว่าสี่ทุ่มถึงตีสี่มันพอไหม
นั่นสิคุณผู้ชมคิดว่าพอไหม

โควิดเขาระบาดแค่ช่วงกลางคืนเหรอ
คือเชื้อมาแค่กะดึกเหรอหรือยังไง
แต่อันนี้ก็มีคอมเมนต์ตอบโต้เหมือนกันนะว่า

คนที่จะออกไปตั้งวงกงเหล้าหน้าร้านสะดวกซื้อ
ไปปาร์ตี้ยาที่เราอ่านข่าวกันไป
รัฐบาลเขาทราบดีว่าประชาชนมีคำถามในใจแบบนี้
แล้วก็รู้ว่าการแพร่เชื้อมันแพร่เชื้อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ว่าเห็นความสำคัญของประชาชนในการต้องเดินทางช่วงกลางวัน

อาจจะขยายเป็นแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมง
หรือท้ายสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อันนั้นคือมาตรการที่จะออกมาหลังสุดเลย

เพราะณวันนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อยังทะลุหนึ่งร้อยคนไปอีกแล้ว
ในส่วนของวันนี้เพิ่มมาหนึ่งร้อยกับสามรายเป็นผู้ป่วยรายใหม่ครับ

แถลงเมื่อช่วงเที่ยงบ่ายที่ผ่านมา
จากนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะครับโคศกสบค.

สถานการณ์ของการระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
วันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่ยืนยันมาหนึ่งร้อยสามรายครับ
แน่นอนก็แบ่งเป็นผู้ป่วยที่ไปสัมผัสกับผู้ป่วยกลุ่มเดิม
แล้วก็ไปในจุดที่มีการแพร่ระบาดสี่สิบแปดราย
เดินทางไปร่วมพิธีทางศาสนาแล้วก็กลับมาที่ประเทศไทยอีกหกราย
ไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่ยืนยันมาก่อนหน้านี้อีก สามสิบเก้า ราย
แล้วก็เป็นผู้ป่วยรายใหม่ สี่สิบสี่ ราย
จำนวนนี้เป็นบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มมาห้ารายครับ
และก็อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคหาแหล่งที่มาของเชื้ออีก สิบเอ็ด ราย
แต่ว่าวันนี้นะฮะมีข้อมูลของผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมาถึงสี่รายทีเดียวครับ
โดยผู้เสียชีวิตรายแรกนั้นเป็นชายอายุห้าสิบเก้าปีทำงานอยู่ที่การรถไฟแห่งประเทศไทย
เริ่มมีอาการป่วยสิบหกมีนาคม
จากนั้น ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แล้วก็กลับไปทำงานตามปกติ นะฮะยังไม่หยุดนะฮะเพราะว่าเหมือนกับว่าอาการเขาไม่ได้ยังไม่มีการตรวจเป็นโควิดหรือเปล่า อืม
หลังจากนั้นแสดงให้เห็นว่าผู้ป่วยคนนี้อาการไม่หนักคุณผู้ชม
แต่เขาก็ล้มป่วยอย่างหนักแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
รายที่สองเป็นชายอายุเจ็ดสิบสองปีมีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับลูกชาย
นะแล้วพ่อเขามีโรคไตร่วมอยู่ด้วยแล้วก็เริ่มมีอาการป่วยสิบหกมีนาคมแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งเมษายน
รายที่สามอายุแปดสิบสี่ปีทำงานในสนามมวยครับมีโรคประจำตัวคือโรคไตกับความดันโลหิตสูงแล้วก็เป็นเกาต์
เริ่มป่วยสิบแปดมีนาคมแล้วก็เสียชีวิตสองเมษายน
รายที่สี่อายุแปดสิบสี่ปีเริ่มป่วยสิบสี่มีนาคมมีไข้สูงแล้วก็เสียชีวิตสองเมษายน
แต่ว่าคนที่หายก็มีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะหายแล้วกลับบ้านไปแล้วเพิ่มเติมอีกเจ็ดสิบหกราย
คุณผู้ชมจะเห็นนะฮะว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็มีโรคประจำตัวร่วมด้วยทำให้อาการหนักมากขึ้น
สำหรับยอดรวมสะสมตอนนี้ใกล้แตะ สองพัน เข้าไปทุกทีแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
รักษาหายยอดรวม ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด รายครับยังอยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายแล้วก็เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สิบเก้า ศพด้วยกัน
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่า ถ้าเกิดเราไปโฟกัสแค่จำนวนของผู้เสียชีวิตเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุเกือบทั้งหมด
ทั้ง เจ็ดสิบ แปดสิบ ปีก็ว่ากันไปล่าสุดเพิ่มมาคือ เจ็ดสิบสอง ปีกับ แปดสิบสี่ ปี
ดังนั้นเขาขอแบบนี้ขอคุณผู้ชมถ้าคุณเป็นลูกกระตันอยู่โดยเฉพาะสงกรานนี้นะครับ
อย่าไปเข้าใกล้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือคนชะลาเพราะว่าถ้าผู้สูงอายุติดโควิดเข้าไป
มีความเสี่ยงสูงมากที่จะอาการหนักและอาจจะเสียชีวิตได้
ดังนั้นเขาแนะนำแบบนี้สงกรานนี้ไม่อยากจะให้กลับไปลดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่
แต่ว่าให้ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือแทนดีกว่าแล้วก็อยู่ห่างกันไว้จะปลอดภัยกว่านะครับ
ของคนต่างชาตินั้นเนี่ยตอนนี้จะยกเว้นแก่ผู้ที่ทำเรื่องขออนุญาตมาก่อนหน้านี้เท่านั้น
ก็คือกลุ่มคนไทยจากอินโดนีเซีย หนึ่งร้อย คน จะถึงเมืองไทย หก เมษายนแน่นอนกลุ่มนี้ต้องกักตัว
แล้วก็คนไทยจากมาเลเซียอีก แปดสิบสาม คนต้องกักตัวเช่นเดียวกัน
เพราะถือว่าทุกคนที่กลับมาในช่วงนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดเลยนะครับ
ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีนะฮะนายวิษณุเครืองามบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถใช้คำว่าประเทศไทยปิดประเทศได้
เพราะอะไรสนามบินยังเปิดอยู่นะยังมีการเข้าออกอยู่
แต่ว่าให้เฉพาะกับคนที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นแล้วก็การขนส่งสินค้าที่จำเป็น
มีคนฝ่าฝืนไหมได้ผลหรือเปล่า
ทั้งหมดจะนำไปสู่การประกาศเข้มข้นเพิ่มเติม
แต่ว่ารัฐบาลเห็นถึงความจำเป็นของประชาชนในการเดินทางช่วงกลางวัน
ประกาศเคอร์ฟิลล์แค่กลางคืนก่อน
แต่ดูว่าเปอร์เซ็นต์การลดของการระบาดนั้นได้มากน้อยแค่ไหน
ว่าคืนนี้สี่ทุ่มอย่าออกนอกบ้านเป็นอันขาดนะครับ
ทีนี้จากกรณีที่มีผู้เสียชีวิตที่ว่าเป็นชายไทยอายุห้าสิบเก้าปีใช่ไหมคะ
คนนี้เป็นชาวปฐุมธานีก็ถือว่าเป็นชาวปฐุมรายแรกที่เสียชีวิตของจังหวัด
ก็เลยทำเอาเพื่อนบ้านแล้วก็คนที่อยู่ในจังหวัดเนี่ยหวั่นวิตกไปตามตามกันนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการให้กำลังใจด้วยการไปฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ
แล้วก็จริงมีการชี้แจงด้วยนะคะในเรื่องของการเดินทางของผู้ป่วยที่เสียชีวิตรายนี้

จริงแล้วตรวจสอบแล้วก็ไม่ได้ไปมากมายอะไรขนาดนั้นนะ
ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
เพราะว่าตอนนี้สภาพจิตใจก็คือย่ำแย่มากนะคะ